สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยนะครับ สวัสดีค่ะ
และอยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและคุณสุภาษารามหาคามินครับ
หลังจากที่มาตรการช่วยเหลือชาวสวนยางพาราออกมาจากผลสรุปของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานที่ผ่านมานะ คะ ครับ
เกษตรกรค่อนข้างดีใจนะคะแล้วก็พอใจสำหรับมาตรการที่ออกมาในการช่วยเหลือ
ด้วยการรับซื้อ หนึ่งแสน ตัน ซึ่งเป็นยางพาราในชนิดต่างๆ มาทำในโครงการของทางรัฐบาลเอง นะคะใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้ค่ะสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะก็ยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เป็นการจัดเวทีค่ะรับฟังความคิดเห็นของชาวสวนยางพารา
ก่อนที่จะสรุปแล้วก็นำเสนอต่อรัฐบาลต่อไปค่ะ
ใช่ครับเป็นเรื่องที่หลายคนก็ค่อนข้างพอใจบอกว่ามาตรการออกมาค่อนข้างเร็วนะครับ
แล้วก็คงต้องเชิญชวนคุณผู้ชมในการร่วมกันส่งไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกับไทยรัฐทีวี
ค่ะก็นอกจากจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศทั่วไปแล้ว
คุณผู้ชมยังคงแสดงความคิดเห็นได้ต่อเนื่องนะคะ
สำหรับสิ่งที่จะนำมาปลูกทดแทนเกี่ยวกับสวนยางพาราที่ตอนนี้ราคาค่อนข้างตกต่ำนะคะ
ใช่ครับแล้วก็รวมทั้งเรื่องของอากาศด้วย
ว่าวันนี้ทั่วประเทศไทยเป็นอย่างไรเรื่องของสภาพอากาศนะครับ
ข่าวเที่ยงวันนี้มาเริ่มที่เรื่องของในโลกโซเชียลคุณผู้ชมครับ
วันนี้ในโลกของโซเชียลมีการสร้างแฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐปลอมขึ้นมาครับ
แล้วก็มีการปล่อยข่าวว่าพระเอกปทฤษฎีเสียชีวิตแล้ว
สร้างความแตกตื่นให้กับชาวเน็ตจำนวนมากที่เข้าไปพบนะครับ และไทยรัฐทีวีก็ขอยืนยันว่าข่าวนี้ไม่เป็นความจริงครับ
นเพจ Facebook ปลอมที่อ้างชื่อว่าไทยรัฐได้กู่ข่าวขึ้นมาว่าพระเอกปอทฤษฎีได้เสียชีวิตแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคมจนมีชาวเน็ตหลงเชื่อแล้วก็แชร์ข่าวนี้จำนวนมากครับ ซึ่งเมื่อคลิกลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์ก็พบว่าเป็นเว็บไซต์ไทยรัฐปลอมแถมยังหลอกให้คลิกเข้าไปในเว็บไซต์อนาจารอีกด้วย สำหรับวิ
การสังเกตง่ายขอแนะนำคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าข่าวไหนเป็นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอม
ตามที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้นี่คือของจริงนะครับ
และมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าเท่านั้นตามที่ปรากฏบนหน้าจอแบบนี้

โดยให้สังเกตจำนวนคนไลค์ยอดไลค์ด้วยว่าตอนนี้มีอยู่ สี่ ล้านคน
ซึ่งเพจปลอมนั้นมีอยู่เพียงหลักร้อยเท่านั้นนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกัน
โดยกู่ข่าวการเสียชีวิตของพระเอกปทฤษฎีด้วยเช่นกัน
ซึ่งขณะนี้ทางทีมกฎหมายของไทยรัฐออนไลน์กำลังดำเนินการอยู่
ยังไงขอให้คุณผู้ชมช่วยเช็คข่าวก่อนแชร์ด้วยนะครับ
เพราะว่าข่าวของพระเอกปอเสียชีวิตนั้นเป็นข่าวปลอมแล้วก็ไม่เป็นความจริงครับ